ออฟาจอร์

ออฟาจอร์

กลับมาสู่ในช่วงนี้นะครับ ขอตอบตลาดแตก
มาแล้วค่ะกับเงินรางวัล ห้าพัน บาท
แต่คุณพี่ครับ เอ่อนี่มาตลาดจริงหรือเปล่าครับ มันเหมือนจะมาเหมือนมาห้าง มีน้ำพงน้ำพุบันไดเลื่อนอะไรอย่างงี้ ครับทำไมครับ นี่
น้องค่ะนี่คือตลาดเอาเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องแพนไปทางนู้นนะตลาดน้องมนต์เห็นไหมนู่นใช่
เวลาเขาเดินข้ามไปข้ามมา เวลาเดินก็สะดวกด้วยไม่ต้องขึ้นบันไดไกลๆไง เออ

เฮ้ยไม่ได้เห็นบอกเขาบอกว่าอะไรอะมาหาข้าวหลามข้าวหลามอะไรไม่รู้อะ
งั้นเราไปตามเลย ตามเลยงั้นไปเลยครับ
ทำงานด้วยกันสิ เห็นคุณนุ้ยไหมฮะ เห็นคุณนุ้ยไหมคะ

เออแขกรับเชิญเราดีดีเจนุ้ยอะค่ะ

ทุบแรง แม่หวัดดี ทำไมหน้าคุ้น สวัสดี
คุณนี่แม่สุภาพร

ใครไปใครมาเขาไม่เขาจะมีรูปโลโก้
แล้วก็คนก็ต้องซื้อแล้วก็ใส่ไอ้ที่มันเป็นอันเตี้ยไง

ข้าวหลามมันต้องตั้งอย่างนี้ต้องปักลงดินทีนี้แล้วพี่ทำไง ก็เลยนึกถึงคำพูดของลูกค้า
ที่พูดเสมอเสมอว่าข้าวหลามเนี่ยทำไมไม่ทำอร่อยให้ถึงก้น
ฉันน่ะกินแต่หน้าก้นฉันน่ะทิ้งไม่ได้กินอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าบางคนเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยตัวดีเลย
ตักกินแต่ข้างหน้าหมดและไอ้ตรงก้นอะ

เอง แล้วใครกินก็ไม่มีใครกิน ก็เลยต้องเกิดการค้าขายรูปแบบใหม่ของข้าวหลาม

จนตอนนี้เป็นที่เขาเรียกเวลาใครจะทำทำตามคุณพี่เลย
มันก็เหมือนอย่างเช่นดั้งเดิมเราก็ไม่ได้เป็นเจ้าแรก
ถูกถูกไหมคะ มันพิสูจน์ไม่ได้ว่าใครเป็นเจ้า ใช่
ไม่ห่วงค่ะ แต่ทีนี้มันไม่ใช่เริ่มแค่อย่างนี้แล้วที่เราเคยกินเป็นของหวาน เราก็เลยคิดเป็นของคาวบ้าง มันมา แม่ ใช่ ค่ะ ยังไงยังไง มีอะไรบ้าง ความเป็นว่าเราชอบกินนะเป็นคน

กินแล้วคิดว่าถ้าเราพกข้าวหลามไปกินอย่างเดียว
เนี่ยมันก็แค่หวานมันเค็ม แล้วสมมติเราอยากจะเผ็ดบ้างเปรี้ยวบ้างเงี้ยมันไม่ได้ไง ก็เลยนึกถึงว่าเออลูกน้องเราก็มีคนอีสานคนลาวคนอะไรอย่างเงี้ย เรา ครับ เออ เออ
คิดว่าเอ๊ะเราเห็นมันกินถูกไหมข้าวเหนียวกับแกงนู่น

เราก็น่าจะใส่กระบอกกินได้เหมือนกัน

ก็เลยเป็นที่มาของหน้าต่าง

ก็ทั้งหมดตอนนี้มีทั้งหมดก็ถึงสิบเจ็ดหน้าแล้วค่ะ สิบเจ็ด

คาวห้าหน้า อะดูดิหน้าอะไร มีอะไรบ้างครับอันนี้ครับ อันนี้น้ำ
ปลาทูค่ะ แม่ หวานไก่ แล้วก็ไก่กระเทียมค่ะ พะแนงทะเล ค่ะ ร้อนๆเลยพี่ แกงเขียวหวาน เฮ้ย พะแนงทะเล ลองก่อนเดี๋ยวจะชิมให้หมดเลย
แกงเขียวหวานไก่ แกงเขียวหวานไก่ ของผมไก่กระเทียม
ร้อนอยู่ เดี๋ยวตักดูข้างในก่อน แปลกดี ตอนแรกคิดว่ามันจะแบบ
เข้ากันไม่เข้ากันแต่พอกินเข้าไปแล้ว

เป็นข้าวหลามไหมคะมันต้องมีไอของกะทิ อ่ามันต้องมีไอของกะทิไม่งั้นมัน อ๋อ
ก็ไม่ใช่ข้าวหลาม ถ้าเราถ้าเราไม่ใส่กะทิอย่างเงี้ยไม่มัน ไม่ได้ค่ะ ไก่กระเทียมก็อร่อยนะพี่ ไม่เป็นแกงล้วนๆไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ มันไม่ได้อรรถรสมันไม่ใช่ข้าวหลาม
คือตัวข้าวหลามพื้นเนี่ยมันหวาน
ฉะนั้นเวลาตำเนี่ยเซียนไม่

เขียวหวานครบ อืมอันนี้อร่อยเหมือนกันน้ำพริกกะปิ
แล้วก็มีปลาทูอยู่ข้างบนอร่อยเลย
คือเราต้องชื่นชมให้สุดหัวใจเลย
เพราะว่ากล้าที่จะเดินออกจากเส้นทางของขนมหวานปกติ
บางอย่างถ้าเราอยู่แบบเดิมมันก็จะค่อย
หงอยเหงา ใช่ ถอยหลัง ถอยหลัง เหมือนกับข้าวหลามแม่ก็นั่งขายได้เท่าเดิมใช่ไหม ใช่ใช่
แต่วันนี้ถ้าถ้าแม่คิดสูตรเพิ่มเอาก้นข้าวหลามก็ไม่ต้องทิ้ง
แล้วยังมาคิดเป็นของคาวเพิ่มอีก อืม
คนชอบคนชอบมีหลายแบบไม่จำเป็นต้องชอบแต่หวานเหมือนกัน
ถูกต้อง ใช่ มันทำให้เกิดความโกลาหลในการกิน อยากลอง
เฮ้ยมันมีจริงเหรอเฮ้ยมันมีอันนี้อันนี้อร่อยเว้ยอันนี้
และยิ่งมีกินเลยซื้อเลยแล้วกินเดี๋ยวนี้เลยนะ มันดีมาก
จริงๆเราเอาเข้าไปในไมโครเวฟได้ไหม ได้ ได้ไหมอะรีบกินแล้วก็รีบไปทำงานต่อ
เพราะเราจะต้องมีคำถามไปแจกบรรดาแม่ค้าพ่อค้าอยู่ในนี้

แกนั่นแหละกับพี่นุ้ยไป เดี๋ยวฉันจะกินกาแฟเย็นตรงนี้ค่ะ
สั่งไว้ก่อนเลยนะของผมเนี่ยชอบกินแต่หน้า

ตอนนี้ไปตลอดแจกเงินกันดีกว่าครับ

แต่มันก็คือว่ามีแต่ของฝากของอะไรเต็ม

นี่นี่นี่ให้แกะแกะแกะแกะ

เดี๋ยวนะครับคุณพี่ทั้งสามท่านครับ
เงินรางวัลห้าพันบาทเนี่ยยังอยู่เต็มกระเป๋าเลยนะ

ถือว่าเป็นค่าห่อหมกที่ชิมไปก็แล้วกันนะ

เรามีเงิน หนึ่งพัน บาท มอบให้

แต่ถ้าไม่ถูกคว่ำแผงเลย
ถามนะครับ ครับ
ถ้าอยากเที่ยวรอบโลก
โดยซื้อตัวแค่ใบเดียว
ไปที่ที่หนึ่งในชนบุรี
จะเที่ยวได้รอบโลกเลยคือที่

ค่ะจากอบจมหาสนุกค่ะ แล้วไป

ยัง เมืองจำลอง ไปซะนี่ไงซื้อตั๋วเข้าไปเลย
หากคุณผู้ชมอยากจะซื้อตัวใบเดียวเที่ยวรอบโลกแบบนี้เนี่ย
ก็เชิญมาเที่ยวที่เมืองจำลองเลยครับ
รับรองว่าคุณลูกคุณหลานจะต้องปลื้มอกปลื้มใจอย่างแน่นอน
ส่วนอีก สี่พัน บาทที่เหลือแผงไหนจะโชคดี
ช่วงหน้ามาตามติดกันต่อเด้อพี่น้อง

ไม่กลัวจะไปกลัวอะไรบ้ากันเล่นเล่น
ปูอะไรมีสี่ขา เอาละฮะ
เอาแล้วขายปูแต่ไม่รู้ว่าปูมีสี่ขา
ปูเสือนอนกันสองคนแฮ่